ผู้ชายหมู่บ้านนี้วิ่งกันป่าราบครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งไม่รู้ว่าอาการของเธอเนี่ย
จะเรียกว่าอะไรดีคล้ายกับคนคลั่งรัก
อยากจะกอดทุกคนอยากจะมีสัมพันธ์ลึกซึ้ง
เหมือนกับพิษรักกำเริบดูเหตุการณ์นี้ครับ

หรือเปล่าวะ ไป ขึ้นรถ

ผู้ใหญ่บ้านมาช่วยก็จะไปกอดกู้ภัยมาช่วยก็จะไปกอดค่ะ

แล้วผู้หญิงคนนี้ก็คือไม่ยอมไปขึ้นรถง่ายด้วยนะฮะ
เหมือนต่อล้อต่อเถียง แล้วก็มีปรบมือสลับ

คือคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็มีสลับหัวเราะเหมือนกัน
แต่ว่าในเสียงหัวเราะนั้นก็วิ่งเหนื่อยเหมือนกันนะฮะ

หน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินครับในพื้นที่บุรีรำรับ
แจ้งเหตุบอกว่ามีคนขี่มอเตอร์ไซค์ล้ม
ถนนสายนางรองลำปลายมาแถวอ่างเก็บน้ำ
หนองทะลอกอะครับก็เลยไปตรวจสอบ
พอไปถึงไปเจอผู้หญิงคนนี้ครับอายุสัก สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
ผู้หญิงเสื้อแขนยาวสีดำคนนี้นะครับ
จริงแล้วเธอหน้าตาสะสวยเลยนะฮะพี่มิ้วคุณผู้ชม
คือเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็รถล้มจะไปช่วยเธอ
ปรากฏว่าไปถึงแล้วเธอพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
แล้วเหมือนเหม่อลอยโวยวายเป็นระยะสลับกับหัวเราะ
แล้วมีท่าทีดีดาครับเวลาผู้ชายมาอยู่เยอะ
ชาวบ้านสิบกว่าคนไปมุงดู
เจ้าหน้าที่กู้ภัยผู้ใหญ่บ้านเกลี้ยกล่อมให้เธอขึ้นรถ
ดูนะครับยังไม่ยอมขึ้นรถ
วิ่งไล่ต้อนจะเข้ากระโจนใส่ผู้ชาย
ผู้ชายก็วิ่งหนีครับลักษณะคือเหมือนอยากอยู่ใกล้
พอผู้ใหญ่บ้านไปพูดดีด้วยวิ่งเข้าหาผู้ใหญ่บ้านอีกค่ะ

ชาวบ้านที่มุงดูก็รู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วนะ
สุดท้ายครับหน่วยกล้าตายคือผู้ชายท่านนี้ครับ
เป็นกู้ภัยไปคุยกับเธอ
จะชวนเธอขึ้นรถเพื่อจะได้ไปส่งไปตรวจสอบหน่อยซิ
ร่างกายบาดเจ็บไหมจิตใจปกติหรือไม่
คุณวรบดินรุ่งโรธชัยกุลครับ
เป็นหัวหน้าหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินฮะ
พอขึ้นไปบนรถเดี๋ยวให้พี่มิ้วและให้คุณผู้ชมดูนะครับ
รถเนี่ยสตาร์ทเครื่องแล้วนะ แต่ขับออกไม่ได้ ค่ะ
เพราะอะไรเชิญชมครับ

ใช่ครับกู้ภัยก็พยายามจะกล่อม
ถ้าคุณเป็นเอฟซีผมอย่าทำร้ายผมแต่เธอไม่หยุดฮะ
จิกหัวตีหน้าตบแบบนี้ครับ

ต้องมาช่วยคุยช่วยเจรจาครับ
ตำรวจมาถึงก็เลยสามารถพาตัวเธอ

บอกว่าตอนนั้นเห็นคนนั่งก้มหน้าอยู่ริมสะน้ำ

พอได้ยินเสียงของผู้ชายเรียก

แล้วก็วิ่งไล่กอดเด็กที่เข้าไปดูใกล้ครับ
เธอก็เลยบอกว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ปกติแล้ว
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ดีกว่าลองฟังครับ พอมันได้ยินเสียงผู้ชายมันลุกขึ้นมาเลย มันลุกเด็กมันจะกอดเด็ก เด็กก็ตื่นวิ่งหนีเนี่ยคนนี้ฉันชอบแม่เข้าใจไหมไม่เข้าใจหนูต้องการความรักหนูต้องการความอบอุ่นเขาว่าอย่างนั้นเราก็เลยไปกอดเขาไปกอดเขาแม่ก็ต้องการความอบอุ่นเหมือนกันไปเนาะไปบ้าน
เนาะบ้านอยู่ไหน อยู่แถวนี้แหละ อยู่แถวนี้แหละ เบอร์ไม่รู้เรื่องอะไรเลย อืมนี่น่ากลัวนะครับเนี่ยแล้วไม่รู้ว่าครอบครัวรู้หรือเปล่า
ว่าเธอมาอยู่ตรงนี้แล้วมีอาการแบบนี้
ในขณะที่คุณวรบดินพี่กู้ภัยที่อยู่บนรถ
หลังจากที่ส่งตัวเธอถึงโรงพยาบาลเรียบร้อย

ตาข้างซ้ายต้องปิดผ้ากลอสครับ
เพราะอะไรขึ้นวินโดคู่หน่อยกับเหตุการณ์บนรถ
ที่มาของการปิดผ้าก๊อสเพราะว่าโดนตุ๊บตับตุ๊บตับ
บนรถ ที่เอามือฟาดเข้าหน้าพี่เขาน่ะเหรอ?

ถึงขั้นว่าต้องปิดตาเลยนะครับ
ล่าสุดครับปิดแผลที่ตาเพราะว่าถูกกำปั้นถูกมือเนี่ย
ทุบมาตีมาหลายครั้งแต่ตอนนี้เห็นว่าอาการดีขึ้นแล้วนะครับ
พี่เขาบอกว่าตอนรับแจ้งมีคนบอกว่าเกิดอุบัติเหตุ
ก็เลยไปตรวจสอบพอไปถึงเจอผู้หญิงคนนั้น

พอกู้ภัยไปเรียกเกิดอาการเดียวกันกับที่เด็กไปเรียกครับ
เห็นเสียงผู้ชายฟังเสียงได้ยินเสร็จปั๊บวิ่งเข้าไล่กอดเลยครับ
ตอนนี้เห็นว่าทางญาติของผู้หญิงคนนี้ติดต่อแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวจะรับไปดูอาการคอยดูแลต่อไป
เรื่องต้นเห็นว่าเป็นคนนางรองนั่นแหละ
แล้วก็ทางครอบครัวมีหน้ามีตาในสังคมด้วย
ในพื้นที่น่าจะรู้จักกันยังไงฝากดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ